ว่ามีลูกชายเขาบอกว่าเอ๊ะแม่อายุห้าสิบแปดปี
หายไปนานออกไปตามหาปรากฏว่าจมน้ำ
แล้วที่แม่จมน้ำเนี่ยก็คือแม่ไปเก็บไหลบัวในบึง
แล้วคาดว่าคงไปดึงแล้วก็ร่วงตกลงไปในน้ำ

เรือก็คว่ำไปอีกเสียชีวิตอยู่ในน้ำเลยนะคะ
บึงสาธารณะที่จังหวัดชายนาฏ

เพราะว่าก่อนหน้านี้เพิ่งสูญเสียคุณพ่อไป
แล้วนี่คุณแม่ก็มาเสียชีวิตอีก
นี่คือภาพเมื่อวานที่ลูกชายไปพบศพแม่นะคะ

คุณแม่ก็คือนางสมบัติเนธเจริญอายุห้าสิบแปดนะคะ

ในการพยุงตัวไปเก็บไหลบัว

พยายามจะปีนกลับขึ้นมาบนเรือ

ก็เลยจมน้ำเสียชีวิตนะคะ

ลักษณะที่คาดว่าคุณแม่น่าจะเสียชีวิตลักษณะนี้

ไปดึงสายบัวนะคะแล้วก็คงร่วงตกลงไป
นี่ค่ะคือสายบัวมันก็อาจจะแบบดึงยาก
นี่ตกลงไปแบบนี้แล้วพอจะขึ้นมามันก็ลำบาก
คุณแม่ก็อายุเยอะแล้วห้าสิบแปดแล้วนะคะ

คว่ำไปอีกแบบนี้ค่ะก็เลยเสียชีวิตค่ะ
ลูกสะพ้ายบอกว่าแม่สามีรักหลานทั้งสามคนมากนะคะ
โดยเฉพาะหลานสาวคนโตที่ป่วยเป็นโรคลมชัก
ล่าสุดอาการกำเริบต้องส่งไปโรงพยาบาล

จู่แม่สามีหรือย่าของเด็กมาเยี่ยมหลานแล้วพูดเป็นลาง
คุณผู้ชมก่อนที่จะเสียชีวิตนะคะพูดเป็นลางว่า
อีกไม่นานก็จะตายตามปู่ไปแล้วเนี่ย
หลานต้องดูแลตัวเองให้ได้นะ
นี่ค่ะก็ไม่คิดว่าจะมาจากไปจริงนะคะ

เพราะว่าก่อนหน้านี้พ่อสามีก็เพิ่งจะเสียชีวิต

หลานชักอยู่ไปนอนโรงพยาบาลอยู่สามคืน แล้วก็วันอาทิตย์หลานเพิ่งออกจากโรงพยาบาล แล้วก็
ไปขายของ กลางคืนบอกหลานบอกว่าเนยอย่าชักมากนะลูก

เพราะว่าหลานหลานสองคนจะไปนอนด้วย
หลานผู้หญิงและหลานผู้ชายจะไปนอนด้วย

อย่าชักบ่อยเผื่อย่าไม่อยู่

วันนี้นะคะทางครอบครัวของผู้ตาย
นิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่จุดเกิดเหตุ

นำทูบไปปักที่ริมบึงเชิญดวงวิญญาณของแม่นะคะ
ลูกชายบอกว่าก่อนเกิดเหตุ

เคยเตือนแม่แล้วบอกแม่ว่าอย่าไปเก็บเลย
มันอันตรายแม่อายุเยอะแล้ว
แต่แม่ก็ยังไปเก็บไหลบัวอยากจะเอาไปขาย
เสียใจมากค่ะที่ต้องสูญเสียคุณแม่

เมื่อกลางเดือนมกราคมที่ผ่านมานะคะ